คือผบตรบอกว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้
อย่างที่มีข่าวใช่ไหมคะว่าจะวันพุธหรืออะไรแบบนี้
แต่ตอนนี้คือต้องบอกเลยว่าตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในการไล่ล่าตัวเสียแป้ง
เขาก็เจ็บนะเขาก็เขาก็ลำบากนะ
ถูกแตนต่อยถูกต่อต่อยถูกทากกัดจนเจ็บจนป่วยกันเนี่ยค่ะ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
คือตั้งแต่ไปเจอของกลางที่ยึดได้จากการปะทะกันกับเสียแป้งเมื่อแปดพฤศจิกายนนะคะ
เพราะว่าถูกกระสุนปืนของตำรวจจากการปะทะกันนะคะ
มีลูกซองยาวพร้อมกระสุนปืนมีปืนเก้ามอมอหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุน
เสื้อผ้าชุดสีดำคาดว่าเป็นของเสียแป้ง
ยารักษาโรคหลายอย่างเลยรองเท้าเดินป่าเจอมีดเจอยาเสพติด
พร้อมอุปกรณ์ในการเสพเจอกุญแจที่ใช้ไขโซ่ตรวนในการหลบหนี
นี่นะคะสิ่งที่เจอหลังจากยิงปะทะกันกับเสียแป้ง
ของเสียแป้งจริงนะคะคุณผู้ชม
สิ่งที่เจอเหล่านี้คือของเสียแป้งนะคะ
คือตำรวจเนี่ยระดมกำลังระดมอุปกรณ์ทุกอย่างเพื่อตัดทุกช่องทาง
ดังนั้นเชื่อว่าเสียแป้งก็ยังคงอยู่บนเขาแน่นอน

ตัดเส้นทางเราระดมทุกอย่างเราน้องเขาดูอยู่เหมือนกันนะครับ แป้งยังอยู่บนเขาหรือว่าออกมาแล้ว
อยู่บนเขาแน่นอนครับ
ว่าเจอของกลางต่างบนเทือกเขาบรรทัศน
ปะทะกับเสียแป้งและยืนยันว่าเป็นของเสียแป้ง

งั้นหมายความว่าเสียแป้งหนีต่อโดยไม่ใส่รองเท้าเหรอ
หรือมีรองเท้าคู่อื่นหรือยังไง
เนี่ยขอขอดูของกลางหน่อย
ของกลางหลายอย่างนะคะมีเสื้อผ้าด้วยชุดสีดำ
มียารักษาโรคด้วยมีรองเท้าด้วยแล้วเจอปืนเจอมีดอย่างนี้ค่ะ
ยารักษาโรคไม่เท่าไหร่แต่ไอ้ยาเม็ดสีส้มเมื่อกี้

คือหนีไปด้วยเสพยาไปด้วยหรืออย่างไรหรือเป็นของสมุนลูกน้องหรือยังไง
คุณเขียนมาสอนแล้วเมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยมีภาพไหมอันนี้

เป็นกำเป็นกองเลยนะ นี่ยาบ้าโอ้โหนี่ดูสิ ใช่ค่ะ
งงมากว่ามียาเสพติดอยู่ด้วยแล้วสุนัขที่เห่าตอนแรกอะ
ที่ทำให้เสียแป้งรู้ว่าตำรวจมาเจ้าหน้าที่มามันยังอยู่ไหม
เออ มันยังอยู่ด้วยกันกับเสียแป้งไหม เออหรือยังไง น่าจะแยกแล้วมั้ง
หรือตามไปด้วยเหรอแต่สุนัขเนี่ยในปายเขาบอกยายของยายของปาย
บอกเป็นของหลานชายเขาปกติมันอยู่กับหลานชายเขา เนี่ย
คุณผู้ชมแบบมีข้อสงสัยเยอะแต่มิ้วเชื่อว่าแบบนี้ค่ะ
คือตำรวจอาจจะไม่ได้บอกทุกอย่างให้นักข่าวเนาะ
ตำรวจก็น่าจะมียุทธวิธีของเขาเนอะในการไล่ล่าเสียแป้ง
ถ้าบอกทุกอย่างแหมมันก็อาจจะไม่ได้ใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้พบตรบอกว่าตำรวจเขาก็เจ็บสภาพอากาศไม่ดี
ฝนตกตลอดเวลาถากกัด แตนต่อยต่อต่อย
พบตรบอกว่าก็จะลงพื้นที่ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจค่ะ
ไม่รู้ตอนนี้อยู่ที่ไหนอะใช่ไหม ทุกผู้ชมครับ